ราคาผักราคาอะไรก็ขึ้นกันหมด
ล่าสุดชาวสวนผักเมืองย่าโม
ขอปรับราคาหน้าสวนผักขึ้นนิดนึงนะ
เอาจริงก็เห็นใจนะคุณ
เกษตรกรผู้ปลูกผักสวนครัว
ในพื้นที่ตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา

ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้น
หลังจากที่ราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

เมื่อวานเพิ่งเติมน้ำมันไป

ปรับราคารับซื้อหน้าสวนนะคะ
เพิ่มขึ้นอีกกิโลกรัมละยี่สิบบาทนะ
อย่างต้นหอมเนี่ยเดิมนะกิโลกรัมหน้าสวนอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท
ก็ขอเพิ่มเป็นสี่สิบห้าบาท

จริงพริกแห้งนะเดิมราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ก็ขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อาจจะดูเหมือนนิดนึงแต่มันมีความหมายกับเขามากนะ

จะไม่ให้หน้าสวนขึ้นเลยก็ไม่ได้
บางทีเราก็ไม่รู้หน้าสวนอาจจะไม่ได้ปรับ

อันนี้เขาปรับมาจากหน้าสวนเลยนะคุณนะ
นายแสวงสำนวนกลางอายุแปดสิบเอ็ดปี
เกษตรกรในพื้นที่บอกว่าอันนี้จำเป็นต้องปรับราคาผักหน้าสวนจริง
จากต้นทุนมันเพิ่มสูงขึ้นหลายรอบปีที่ผ่านมา

ต้องปรับขึ้นทั้งปุ๋ยบำรุงดิน
เล็ดพันธุ์ผักต่างน้ำมัน
แพงขึ้นทุกอย่างแพงขึ้นต่อเนื่องเลย
ก็เลยทำให้ชาวบ้านที่ปลูกผักสวนครัวในหมู่บ้าน
เขาได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า

ขาดตลาดด้วยก็ส่งผลให้พ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อ
ต้องตั้งราคาแข่งขันกันนะคุณ
เพื่อให้สามารถซื้อผักไปขายในตลาดได้เพราะมันไม่เพียงพอต่อความต้องการใช่ไหม
ก็เลยทำให้ผักหลายชนิดช่วงนี้อาจจะมีการปรับราคาขึ้น
คือช่วงก่อนเราฟังมาแล้วว่าหมูมีการปรับราคาแล้ว
แต่ช่วงนี้ผักอาจจะต้องมีการปรับราคาบ้าง
อย่างที่บอกไปว่าผักชีก็ปรับลงปรับขึ้นเล็กน้อยอะไรอย่างนี้

ซึ่งผักชีขึ้นช่ายไทยอะไรอย่างนี้ก็จะราคาสูงเพราะว่าเขาบอกมันปลูกยาก
มันก็คงจะต้องตามต่อเรื่องของอาหารนะนะ
ที่เขาต้องใช้พริกใช้ผักอะไรอย่างนี้ประกอบอาหารอาจจะต้องขึ้นอีก
อันนี้เห็นใจจริงนะเพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นราคาหมด
ทุกอย่างมันคงที่เหมือนเดิมมันก็ไม่ได้

ก็อยากจะร้องทุกข์หรือเปล่าล่ะ

ผมได้ยินมาบอกว่าอย่างอื่นขึ้นหมดยกเว้นเงินเดือน

แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรานะอันนี้ผมผมพูดแทนคนอื่นเขานะ